เรื่องของนาฬิกาบรูของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณโลกโซเชียล
เขาก็ขุดคุยขึ้นมาพบนาฬิการูเรือนที่ ยี่สิบสาม แล้ว
ตอนนี้พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ
ประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ได้ออกมาเผยถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้
บอกว่าพลเอกประวิทย์ได้ทำหนังสือชี้แจงมาที่ปปช.

ซึ่งคณะทำงานก็ต้องดูรายละเอียดให้รอบครอบครบถ้วนทุกประเด็น
ส่วนกรณีที่มีคนเสนอว่าขอให้พลเอกประวิทธิ
ยุติการทำหน้าที่เพื่อรอการตรวจสอบนั้น
ไม่ใช่หน้าที่ของปปชที่จะไปพิจารณา
และปปชมีหน้าที่ตรวจสอบในเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ
แวะเวียนไปดูเพจดังในเฟซบุ๊กก็เผยแพร่
ภาพนาฬิการูของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นเรือนที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ
มีราคาอยู่ในท้องตลาดเรือนละสองล้านสามแสนบาท
ช่วงนี้เราเห็นเราจะเห็นภาพนี้บ่อยนะ
คือมีภาพพลเอกประวิทย์แล้วก็คู่กับนาฬิกา
เหมือนท่านเป็นคนรีวิวนาฬิกาไงไม่รู้มองเหมือน
เหรอฮะแต่โลกโซเชียลเขาไปขุดไง
ว่าการเดินทางไปทำกิจกรรมที่ไหนของรองนายก
พลเอกประวิทย์และสวมใส่นาฬิกาอะไร
ก็ขุดจนเจอนาฬิกาที่ยี่สิบสามแล้วนะครับ
ภาพนี้ถ่ายเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
ขณะเป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน
ของกระทรวงกลาโหมที่วัดอนงคารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร

ใช่ฮะส่วนที่มีกระแสข่าวว่าพลเอกประวิทธิ
มีนาฬิการูสวมใส่จำนวนมาก
โดยระบุเหตุผลว่าเพราะในวงการทหารและนักธุรกิจระดับสูง
มีการลงทุนและเล่นแชร์นาฬิกาสลับกันใส่
ล่าสุดใครออกมาพูดเรื่องนี้รู้ไหม
บิ๊กฉัด พลเอกชัดชัยสาริกัญญะรองนายยกรัฐมนตรี
ออกมายืนยันบอกว่าไม่รู้และไม่เคยได้ยินเลย

เออฟังเสียงของบิ๊กฉัดหน่อยครับ
นาฬิกาหรูมามาแชร์กันในกลุ่มที่อยู่ด้วยกันแบบสลับกันใส่เลยทำให้ดู ไม่ทราบครับ

แต่ผมก็ไม่ได้ไปแชร์อะไร เลยไม่ทราบด้วย
ด้านของนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย

โดยต้องพิสูจน์ก่อนว่าพลเอกประวิทย์มีนาฬิกาอยู่จริงหรือไม่
และอธิบายได้หรือไม่ว่าเป็นของใคร
พลเอกประวิทย์มั่นใจในคำชี้แจง

แต่ถ้าปล่อยให้เรื่องนี้ยืดเยื้อก็จะกระทบต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลด้วยนะครับ
ส่วนด้านของนายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอรัปชัน
บอกว่าเรื่องแชร์นาฬิกาเป็นเพียงข้อแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้น
ถ้าอ้างว่าเป็นการเล่นแชร์นาฬิกา
พลเอกประวิทย์จึงใส่อยู่คนเดียวล่ะ
และถ้าอ้างว่าได้นาฬิกามาจากวงแชร์
ระวังจะติดคุกกันทั้งกลุ่มนะ

และถือว่าเป็นการช่วยกันปกปิดความผิด
ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม
ภาคประชาชนจะไม่ปล่อยไว้แน่นอนนะครับ